ดูอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องราวของ
หนุ่มคนหนึ่งที่เขาทำกระเป๋าสตางค์หาย
มีเงินอยู่ในนั้นด้วยนะแต่ สุดท้ายได้ของคืน ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีที่ได้เจอกับคนไทยที่มีน้ำใจดี
เก็บของได้เก็บกระเป๋าแล้วก็เก็บเงินในเป๋าสตางค์ได้ด้วย

เธอคนนี้ครับนางเขมจีราจีแก้วอายุสามสิบหกปี
ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ก็เธอนั้นเข้าไปแจ้งความกับตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยา
เพื่อลงบันทึกประจำวันหลังจากเธอนั้นเก็บกระเป๋าเงินได้
ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งภายในกระเป๋านะครับมีจำนวนเงินอยู่มากพอสมควร
รวมทั้งเอกสารต่างๆและบัตรประจำตัวประชาชนของนายสานิตแก่น
แก่นเกตอายุ ยี่สิบสี่ ปีชาวจังหวัดชุมพรครับ
นางเขมจิราบอกว่าเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง
นิคมอุตสาหกรรมนวะนครจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งในฐานะที่ตัวเองเป็นมนุษย์เงินเดือน
โอ้โหเข้าใจเป็นอย่างดีเราก็มนุษย์เงินเดือนเหมือนกัน
ตัวผมเองแล้วก็ทั้งสามคนที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้
แหมถ้าหากทำเงินหายปวดใจแน่ๆ เดือนนี้ลำบากเลย โอ้ ค่ะ
แล้วก็เธอนั้นเนี่ยนะเข้าใจถึงหัวอกคนที่ทำเงินหาย
รอให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของมารับคืนครับ
หนูก็เคยทำกระเป๋าตังค์หายอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นตังค์มันก็เยอะ
ก็เอกสารด้วยเยอะอย่างนี้ค่ะถ้าไปทำมันก็ยุ่งยากแล้วก็เงิน
ก็หายาก แล้วตอนนั้นเราตาม
ก็ใช่ค่ะก็ให้พี่อีกคนช่วยหา
ในคนที่โรงอาหารค่ะแล้วก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของก็เลยไปให้เจ้าหน้าที่ขนส่งค่ะ

บันทึกประจำวัน ใช่ค่ะ

ต่อมานายสานิทเจ้าของกระเป๋าเงิน
เดินทางมาที่โรงพักแห่งนี้เลยครับ

ว่ามีใครมาแจ้งเรื่องพบกระเป๋าเงินหายหรือไม่
เขาจึงได้พบกับนางเข็มจีราครับ

พบว่านายสานิท เป็นเจ้าของตัวจริงนะเหลือเท่าไหร่
จึงให้นางเขมจิราเนี่ยคืนของให้กับนายสานิทครับ

เป็นพนักงานเดินเอกสารต่อภาษีรถยนต์

พร้อมกับเงินของลูกค้าหนึ่งหมื่นบาท
สำคัญคือถ้าเกิดหายเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบนะ

แล้วตัวเขาก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเงิน

แต่ปรากฏว่าเอกสารยังไม่ครบ
เจ้าตัวเนี่ยจึงต้องกลับไปนำมาใหม่
เมื่อกลับไปแล้วก็พบว่าทำกระเป๋าเงินล่นหาย
จึงรีบขับรถกลับมาตามหาแต่ก็ไม่พบไง

และด้วยหวังว่าอาจจะมีใครเก็บได้
และเมื่อเขาได้พบกับนางเข็มจีราโอ้โหใจชื้น

แล้วก็ขอขอบคุณคุณเขมจิราที่เก็บกระเป๋าคืนให้นะครับ
ต้องขอขอบคุณจริงๆต้องบอกว่าคนดีสีสยามไม่มีหมดไปแน่นอนนะครับ
ค่ะ ชื่นชมค่ะ

อยากเห็นสังคมไทยเนี่ยมีคนดีแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ